สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังพิจารณา
ว่าจะใช้สนามใดเป็นรังเย่าครับ
หรือรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายนะครับ

ร่วมกับสหรัฐอารับเอมิเลสเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซีย

จะเปิดบ้านรับกันมาเยือนของเวียดนามวันที่ ห้า กันยายนนี้
เวลานี้ในเรื่องของสนามเย่านะครับ

อยู่ระหว่างการปิดซ่อมปรับปรุงนั้น
มีรายงานว่าสนามที่จะเป็นตัวเลือกของสมาคมกีฬาฟุตบอลในขณะนี้นะครับ
ก็คือสนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา
สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปฐุมธานี
สนามลีโอสเตดียมจังหวัดปฐุมธานี
สนามมิดผลสเตดียมจังหวัดราชบุรี
และสนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งสนามเย่าในเกมแรกนั้นทางสมาคมจะมีการประชุม
รวมถึงหารือกับทางอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอีกครั้ง
เนื่องจากทีมยังมีเกมเยือนนัดที่สองวันที่สิบกันยายน
รออยู่อีกหนึ่งเกมนั่นเองนะครับ
โดยเกมทั้ง แปด นัดที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบคัดเลือกรอบ สอง นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมทุกนัด
เริ่มตั้งแต่นัดแรกวันที่ ห้า กันยายนนี้ที่จะพบกับเวียดนาม
จนถึงเกมนัดสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าครับ